ลงใต้ไปที่จังหวัดภูเก็ตกันหน่อยค่ะ
คุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์นี้นะคะสี่รุมหนึ่ง
โอ้โหหลายคนบอกว่าเห็นคลิปนี้แล้วกุมขมับเลย
ทำไมถึงต้องทำกันขนาดนี้แค่รถเฉียวชนเอง
ขับรถขี่มอเตอร์ไซค์จะไปส่งของให้กับลูกค้า
ไปถึงสี่แยกสามกองที่ภูเก็ตคุณผู้ชม
ปรากฏว่าไปเฉียวเข้ากับรถซาเล้งซึ่งรถคันนั้นเนี่ย
มีผู้ชายสี่คนสี่คนไม่พูดไม่จาน
ลงมาจากซาเล้งเลยค่ะมารุมสกรรม
พี่สาวถึงขั้นต้องเอาคลิปมาโพสต์ร้องขอความเป็นธรรม
พร้อมกับตามหาสี่คนนี้เชิญค่ะคลิปนี้ อุ้ยพี่ปาล์มพี่ปาล์มโทรให้หน่อย โทรให้หน่อยพี่ปาล์ม เอาเอากระทืบหัวเลย โอ้โห โอ้โห ผู้หญิงด้วยนะ

ศีรษะนะหัวก็คือศีรษะ เป็นสิบครั้งคุณเชื่อไหม
แล้วมันคือจุดตายอะอันนี้ตามตามพี่สาวเขาบอกนะ

โอ้โหมันมันมันก็ต้องขนาดนี้เลยเหรอมันเกินไปเปล่านะคะ
พี่สาวเป็นคนเอาเรื่องราวมาโพสต์นะคะ
พร้อมกับให้ข้อมูลกับทีมข่าวบอกว่า
น้องชายขับรถส่งอาหารตามปกติ
พอขี่มาใกล้สี่แยกสามกอง
เฉียวชนเข้ากับรถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้าง
รถคันนั้นเนี่ยมีสี่คนอยู่บนรถคันนั้น
ลงมาจากรถมาหาเรื่องทันทีไม่พูดไม่จา
ทั้งที่น้องชายก็บอกไปแล้วว่าพี่ใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยวรอประกันก่อนแต่ฝ่ายคู่กรณี

ทั้งที่ว่าน้องชายก็ไม่ได้อะไรเลยนะคะ
พี่สาวบอกแบบนี้ค่ะล่าสุดนะหลังจากที่เกิดคลิปนี้มา
น้องชายก็เจ็บตัวไปแล้วล่ะไปแจ้งความไว้ที่โรงพักในท้องที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ส่วนที่เอาคลิปมาโพสต์เนี่ยความตั้งใจคือหนึ่งอยากร้องขอความเป็นธรรม
ให้ตำรวจช่วยตามคดีและ สอง ใครเห็นใครรู้จักผู้ชายสี่คนนี้นะคะ
ช่วยตามตัวให้หน่อยตามตัวมารับผิดชอบตามกฎหมายแล้วก็รับผิดชอบเรื่องของอาการบาดเจ็บของน้องหน่อยนะคะ